ก่อนที่จะไปเริ่มการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ
เมื่อที่จะแข่งขันกันต้นปีหน้านะคะ
ก็มีการตัดตัวผู้เล่นเหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายแล้ว
และเมซี่เจค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
ก็ออกมาบอกว่าแอบเสียดายที่ไม่มีชื่อของเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์
เพราะว่าหายจากอาการบาดเจ็บไม่ทันค่ะ
มิลวานรายวัชนะคะกุนซือทีมชาติไทยค่ะนำลูกทีมลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะคะก่อนที่จะลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ
หลังจากตัดตัวผู้เล่นเหลือ ยี่สิบสาม คนค่ะ โดยเริ่มเน้นแท็กติกทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ ก่อนที่วันนี้จะปล่อยให้นักเตะได้พักหนึ่งวันนะคะ
จากนั้นช่วงเย็นวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งแบบปิดโดยไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าก่อนที่จะเดินทางไปยังสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงดึกค่ะ
โดยเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะคะหนึ่งในผู้เล่นที่ติดโผยี่สิบสามคนสุดท้ายก็บอกค่ะว่าสภาพทีมตอนนี้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเพื่อที่จะรับมือกับเอเชียนคัพนะคะซึ่งเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดของทวีปแม้ว่าจะขาดกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่หายเจ็บไม่ทันแต่ทุกคนก็พร้อมจะสู้อย่างเต็มที่ค่ะ เคสพี่ตองมันเป็น โอ้โหมันก็ค่อนข้างยากครับ
สึกก็เสียดายพี่ตองครับ แต่ผมเชื่อว่าพี่ตองจะกลับมาช่วยทีมชาติไทยได้เร็วๆนี้ครับ ก็ผมว่าคือในทุกๆวันเราก็ อาจจะมีซ้อม การทำเข้าทำบ้าง คือพอไประดับเอเชียเราก็ต้องค่อนข้างที่จะชัวร์ขึ้นนะครับเพราะว่า ถ้าเราแบบเสียบอลกันง่ายๆเราอาจจะเหนื่อยแล้วก็อาจจะเสียประตูได้ครับ